ร้านอาหารในเรือนจำแห่งแรกในอิตาลีนะครับ
เปิดขึ้นมาเพราะว่าหวังจะสร้างทัศนคติให้กับผู้คนนะครับว่า
การเข้ามารับประทานอาหารในเรือนจำไม่ใช่เรื่องแปลก
แถมมันยังเป็นการสร้างอาชีพให้กับผู้ถูกคุมขังอีกด้วยล่ะครับ

ก็เป็นสิ่งที่เป็นไลฟ์สไตล์ใหม่แล้วกันนะฮะ
นี่แปลเป็นภาษาไทยก็คือในเรือนจำ
ร้านอาหารนี้เปิดแห่งแรกเลยฮะ
ตั้งอยู่ในเมืองมิลานประเทศอิตาลีนะครับ
ท่ามกลางประชาชนจำนวนมากที่ต่างให้ความสนใจ
เดินทางมาลิ้มรองรสชาติเมนูอาหารและเครื่องดื่มของร้านแห่งนี้

ร้านอาหารนี้นะครับอยู่ในสถานคุมขัง

จากความคิดริเริ่มของผู้ที่เคยทำงานในฝ่ายปรุงอาหาร
และก็จัดเลี้ยงผู้ต้องขังในเรือนจำแห่งนี้

วัตถุประสงค์ก็คือเปิดร้านให้ต้องการสร้างความเข้าใจ
เกี่ยวกับโลกในเรือนจำให้สังคมภายนอกรับรู้
และพร้อมจะต้อนรับพวกเขาเหล่านี้เมื่อได้รับการปล่อยตัว
นอกจากนี้แล้วก็ยังเป็นการฝึกฝนและพัฒนาทักษะในการทำงาน
ให้ผู้ต้องหาสามารถที่จะนำติดตัวไปใช้ได้หลังพ้นโทษ
และหวังว่าจะช่วยลดอัตราการกระทำผิดซ้ำลงได้ครับ

ต้องดำเนินการสำรองที่นั่งตั้งแต่เนิ่นๆผ่านโทรศัพท์ก่อน
เนื่องจากได้รับความนิยมในวงกว้างแล้วนะครับ
ก็ทำให้มีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมากในแต่ละวัน
ภายในร้านมีพนักงานเพียง สอง คนฮะ

จากเรือนจำนี้ฮะต้องแบ่งหน้าที่กันปรุงและเสิร์ฟอาหาร
ซึ่งแต่ละคนจะได้รับเงินเดือนตอบแทน

ต้องมีคุณสมบัติเหลือโทษในการจองจำอีกหลายปี
และเพื่อให้ผู้ต้องขังได้มีเวลาฝึกปรือฝีมือ
ด้านผู้ในการเรือนจำแห่งนี้ก็เปิดเผยว่า

คนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแหละครับว่าโอ้ประทับใจในฝีมือของนักโทษจริงๆเลย